อันนั้นเดี๋ยวรอดูหลักฐานแต่อันนี้เห็นเลยว่าทำอยู่แน่
คือเขาบอกว่าสาวคนนี้เนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านอาหาร
แล้วมันอยู่ริมชายหาดบางแสน
คุณนึกถึงภาพเขาก็คงอยากจะให้นักท่องเที่ยวให้ลูกค้าเข้าร้านเขาได้
แต่เขาอัดคลิประบายมีสามคำเท่านั้นฟังแล้วมันอาจจะคุ้นๆ
ขุดแล้วขุดอยู่ขุดต่อค่ะ ขุดแล้ว ขุดอยู่ ขุดต่อ นี่นะคะ ถนนหน้าร้านของเราก็
มีการทำอยู่นะคะ แต่ว่าทุกท่านไม่ต้องห่วงนะคะ เราได้มาคุย
คุณพี่ที่เป็นคนรับเหมาทำแล้วนะคะเขาแจ้งว่าลูกค้าสามารถเลี้ยวเข้ามานะคะแล้วก็เลี้ยวเข้าร้านได้นะคะแบบนี้ไม่ต้องห่วงกังวลใดๆนะคะคุณพี่สองท่านนี้เขาจะลุกเปิดทางให้นะคะ
ซึ่งก็จะทำให้เสร็จให้เร็วที่สุดนะคะ
นี่ก็กำลังเร่งมือคุณพี่คือน่ารักมากนะคะ
โอเค เพื่อปัฒนียภาพให้มันสวยงามนะคะ

คุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงนะคะ

ขุดต่อ และขุดต่อไปก็ชี้ไปด้านหน้า

คือเธอระบายว่าคนจะเข้าร้านมันลำบากเหลือเกิน

แถมยังมาทำทางยังมาขุดกันแบบนี้

เธอออกมาอัดคลิปอธิบายแล้วว่า
คุยกับพี่ที่เขากำลังทำถนนอยู่ตรงนี้

ให้สามารถที่ลูกค้าจะเข้าร้านเขาได้ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเธอเป็นเจ้าของร้านอาหาร
อยู่ริมถนนสายหาดวรณภานะคะ
ตอนแรกก็ระบายความเดือดร้อนล่ะค่ะ
เพราะอะไรตรงนี้เขาบอกว่าเป็นการปรับทัศนวิสัยให้มันเกิดความสวยงามครับ
ก็เลยมีการเนี่ยทำถนนถนนเตือนตรงนี้นะคะ
บอกว่าจริงแล้วทั้งร้านเธอไม่ใช่ร้านเธอคนเดียว
ร้านแถวนั้นในระแวกนั้นเดือดร้อนกันหมดเพราะลูกค้าไม่เข้าร้าน
มาถึงบริเวณนี้เห็นถนนแบบนี้เขาก็ไม่มาแล้วเขาก็ไม่แวะแล้ว
คุณผู้หญิงท่านนี้ชื่อว่าคุณพรวิรัฐทวีผลนะคะอายุสามสิบปีค่ะ
อะเธอก็บอกเธอได้รับผลกระทบแต่สุดท้ายเนี่ย
ก็มีการเหมือนกับออกมาพูดคุยกันได้อะค่ะ

เอาทำแล้วทำอีกถ้าทำแล้วทำอีกทำใหม่เหมือนเดิม
คุณเข้าใจไหม คือเมื่อไหร่ก็ทำเมื่อไหร่ก็ทำ

จะทำไปทำไมให้เดือดร้อนผู้ประกอบการ อ่า อืม
ฟังเสียงเธออธิบายให้นะฮะ ได้รับผลกระทบแน่นอนคือ
คือคนมาเนี่ยเขาไม่ต้องรู้หรอกว่ามันมีทางเข้านะ
เขาก็เห็นว่าถนนมันทำอะเขาก็ไม่อยากเลี้ยวเข้าแล้วพี่นึกออกป่ะ
แล้วฝุ่นอีกอะไรอีกพอถนนมันเป็นอย่างเงี้ย
ลูกค้าเขาก็ไม่อยากมา อยากให้คิดถึงผู้ประกอบการนิดนึงว่าแบบ
เออคือทำถนนโอเค สวยแต่คือถนนมันไม่ได้พังไง
คือแค่อยากจะรู้ว่าทำทำไมในเมื่อทำแล้วมันก็เหมือนเดิม
ถนนมันดีของมันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราไปขุดทำไม
นี่มันดีอยู่แล้วจะทำทำไม
เออ จะทำแล้วทำต่อทำใหม่ทำต่ออะไรยังไง ก็เป็นคำถาม
อันนี้จำประโยคพวกนี้ได้ไหม จ้ะจำได้
เธอบอกว่าก็เห็นเขาฮิตกันในโลกโซเชียลเธอก็เลยออกมาพูดแบบนี้บ้าง
เธอบอกว่าขุดแล้วขุดอยู่ขุดต่อจำได้ไหมถ้าเป็นบิ๊กตู่จะพูดว่าอะไร
ทำแล้วทำอยู่ทำต่อ ใช่ อันนั้นมอตโต้ในการหาเสียงของบิ๊กตู่
จำได้ไหมเป็นโซโลแกนของบิ๊กตู่เธอก็เลยเอามาเนี่ย
พูดโยงกับเรื่องนี้ซะหน่อยนะครับ อืมอ่าทีนี้คุณผู้ชมคะ
เรื่องนี้เนี่ยพอมันเป็นคำถามว่าทำแล้วในเมื่อถนนมันดีอยู่แล้ว
จะทำต่อไปทำไมทีนี้เราก็ต้องไปสอบถามความคืบหน้าเรื่องนี้
กับทางด้านของนายกเทศบาลเมืองแสนศุกร์นะคะคุณนรงชัยคุณปลื้มค่ะ
มีการออกมาชี้แจงนะคะกับผู้สื่อข่าวของเราแบบนี้
บอกว่าเรื่องนี้เอาจริงมันไม่มีอะไรมากนะก็เป็นเพียงการสร้างคอนเทนต์ของผู้ประกอบการ
ปกติก็รู้กันดีอยู่แล้วว่ามันเป็นนโยบายของเทศบาลจะปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งหมด
ก็ปรับตั้งแต่วงเวียนบางแสนไปจนถึงบริเวณบางแสนล่างซอยแปดนั่นแหละค่ะ
เรียบชายหาดวรรณภาไปมีการก่อสร้างมานานกว่าเกือบเกือบ
เดี๋ยวก่อนเขาไม่ได้เขียนผิดใช่ไหมสามสิบปีแล้ว
ทำให้ต้องมีการปรับปรุงคือถนนของเดิมมันเกือบสามสิบปี
ก็เลยรู้สึกว่ามันควรมีการปรับปรุงกัน
เพื่อเป็นภูมิทัศน์ที่สวยงาม

มันจะป้องกันนะคะเรื่องของการคลื่นกัดเสาะได้
อาจจะทำให้ถนนชำรุดได้
ก็เลยจะต้องมีการทำแบบนี้เนี่ยแหละค่ะฟังเสียงท่านหน่อยค่ะ

ตรงนี้แน่นอนว่ายังใช้งานได้ดีอยู่ก็จริง
ก็คงจะไม่ทราบว่าในช่วงฤดูมรสุม
เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำใหม่เนี่ยเราจะมีการทรายที่อยู่ข้างใต้เนี่ย
จะถูกล้วงออกไปในชายหาดบางแสนแล้วก็ทำให้ถนนทรุด
แล้วก็เริ่มเกิดอาการนี้แล้วนะครับ ซึ่งเรามีการสำรวจก่อนที่จะมีการออกแบบอยู่แล้วนะ
ส่วนที่ออกมาตามสื่อเนี่ยคงจะเป็นแค่สนุกปาก

เราก็เชื่อมั่นนะนายกตุ้ยในการที่จะพัฒนาเมือง
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือผู้ประกอบการเขาก็ใจตุ้มต่อมไง
เวลาทำพวกนี้รถลูกค้าเลี้ยวมาไม่ได้เนี่ยโอ้โหขาดรายได้ไปเท่าไหร่
พอเห็นข่าวอะไรแบบนี้นึกถึงพระรามสองทุกทีไม่รู้ทำไม
คุณทำไมไปโยงพระรามสองซะได้นะ